วาระปราบยาปราบปืนเนี่ยกลายเป็นวาระแห่งชาตินะฮะ

ก็หลังจากเหตุสลดที่หนองบัวลำพูสังคมก็พูดถึงเรื่องนี้
นายกรัฐมนตรีวันนี้สั่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ

แต่นายกจะนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะ
ในการบูรณาการเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
หัวข้อวันนี้ที่คุณบุ๊กพูดก็คือ
เขาจะประชุมกันเรื่อง
กำหนดมาตรการเร่งด่วน
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด

นี่มีคำว่าเร่งด่วน
มีคำว่าอย่างจริงจัง

ประกาศว่าจะเป็นวาระแห่งชาติ

เราเอาคำว่าวาระแห่งชาติมาใช้กับทุกเรื่อง
แปลความว่าเอามาใช้กันจนเฝือไปหมด
อาจจะแก้ปัญหาอะไรก็ เอามาเป็นวาระแห่งชาติ
ครูหยุยบอกว่ารัฐสภาประกาศเป็นวาระแห่งชาติได้
แต่ประกาศไปแล้วก็ไม่ได้ทำ
ประชาชนอย่างเราเราก็มีหน้าที่ ให้กำลังใจสนับสนุน ไม่ว่าหรอก
แต่ว่าที่อยากให้นายกลองคิดดูถึงปัญหาของยาเสพติด
ในประเด็นสำคัญแล้วลงมือแก้แบบเกาให้ถูกที่คันเนี่ย
มันมีอย่างนี้ครับ ถามว่าทำไมยาบ้ามันปราบไม่หมดไม่สิ้น
บางคนบอกว่ายิ่งปราบยิ่งมาก ตอนนี้มันเยอะไปหมดสามเมตรร้อย
ปัญหานี้ก็คือว่า ต้องไปดูต้นต่อ และต้นเหตุของปัญหา
แล้วไปแก้ให้มันตรงจุด ปัญหาใหญ่ที่สุดคือปัญหาผลประโยชน์
มหาศาลจากกระบวนการค้ายาบ้า
ที่มันแผ่ปกคลุมไปทั่ว

ทั้งวงการนักการเมืองวงการค่าราชการ
วงการตำรวจ วงการทหาร เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเราได้ยิน
ได้ฟังกันมานานแล้วล่ะไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก
แต่ว่าผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเมื่อไม่มีความ
ไม่กี่วันก่อน ดรไตรรงสุวรรณคีรี
อันนี้นักการเมืองจากค่ายประชาธิปัตย์ เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
คนก็ติดตามกันเยอะนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ข้อมูลที่มันออกมาจากคนระดับนี้
ก็น่าที่จะต้องฟัง คนเกี่ยวข้องก็ต้องฟัง
มีคนมากระซิบบอกตลอดเวลาเรื่องการแพร่หลายของยาเสพติด
ของเขา มีนักการเมืองทั้งนักการเมืองระดับชาติ
และนักการเมืองระดับท้องถิ่น รู้เห็นเป็นใจ แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ไปคอยเก็บสวยจากผู้ค้ายาเสพติดอีกด้วย อันนี้จะจริงหรือไม่จริง
ก็ไม่กล้าฟันทงเพราะฟังความข้างเดียว
อกจากนั้นยังมีข้าราชการด้วยกันมานินทาให้ผมฟัง
บอกว่าเรื่องการแต่งตั้งตำแหน่งที่สูงขึ้นของข้าราชการบางเหล่า
ยังติดยึดอยู่กับสวยที่ลูกน้องจะแสวงหาส่งให้เจ้านาย
เพื่อซื้อตำแหน่งที่สูงขึ้น
และสวยพวกนี้ก็มาจากการเก็บรวบรวมจากการรีดไถผู้ทำผิดกฎหมาย
เช่นเจ้าของบ่อน เจ้าของซ่อง และผู้ทำผิดกฎหมายอื่น
เช่นธุรกิจกลางคืน รวมทั้งพวกเครือข่าย
การค้ายาเสพติดในพื้นที่ที่พวกเขารับผิดชอบ
นี่ยังไม่ต้องพูดถึงนักการเมืองในวันนี้นะครับ
เอาเฉพาะการปราบไม่ให้มีการรับสวยจากการค้ายาเสพติด
และของผิดกฎหมายอื่นส่งให้เจ้านาย
เพื่อแลกกับตำแหน่งที่สูงขึ้นทั้งราชการ
เพียงแค่นี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องมีการทำกันอย่างจริงจัง

นี่ คอมเมนต์จาก โพสต์เฟซบุ๊กของ ดรไตรรงค์
วันก่อน หมอประเวศวศรี ที่เราเรียกขานกันว่าเป็นราษฎรวุโส
ท่านก็เขียนลายมือโพสต์ลงโซเชียล มาแนวเดียวกันเลยครับ
แต่หมอประเวทเนี่ยเจาะลงไปที่

เพราะว่าหมอประเวทเนี่ย
ท่านโพสต์เรื่องนี้หลังจากเกิดเหตุโศกนาฏตกรรม
สดสดร้อนที่หนองบัวลำพู
ท่านบอกว่าเพราะตำรวจต้องหาเงินเพื่อวิ่งเต้นหาตำแหน่งให้ตัวเอง
เหล่านั้นถึงต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว
กับกระบวนการค้ายาเสพติด
เพื่อให้ได้เงินมาแล้วไปซื้อตำแหน่ง
ยุ่งเกี่ยวโดยการไม่จับกลุ่มอย่างจริงจัง
ยุ่งเกี่ยวโดยการปล่อยประละเลยเรียกสวย
คุณหมอประเวทบอกว่าถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
ปัญหาอบายมุกผิดกฎหมายทั้งหลายก็แก้ไม่ได้
ทั้งเรื่องที่ดรประเวศคุณหมอประเวศและดรไตรลง
ออกมาโพสต์ออกมาพูดเนี่ย
ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่
มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขานินทากันมานานแล้ว
แต่ปัญหาก็คือว่าไม่เห็นจะมีใครมาแก้ไขต้นเหตุ

คือได้แต่พูดได้แต่ประกาศเป็นนโยบาย
สุดท้ายก็เข้าทำนอง ปากว่าตาขยิบกันมาตลอด
เอาเฉพาะข้อมูลของดรไตรลงสุวรรณคีรีนั่น
จ่อไปถึงนักการเมืองทั้งนักการเมืองระดับชาติ
และนักการเมืองระดับท้องถิ่น ซึ่งเกี่ยวยงอยู่กับกระบวนการค้ายาบ้า
แล้วเอาเงินมาเป็นฐานในการเล่นการเมือง
เป็นฐานในการสร้างเครือข่ายทางการเมือง สร้างบารมีทางการเมือง
เพราะว่าการเมืองวันนี้ ถ้ามีเงินเยอะบารมีก็ตามมา
มีเงินเยอะ สอสอในมุ้งในค่ายก็ตามมา
มีเงินเยอะก็ทำให้กิจการทางการเมือง
ที่คุณชวนบอกว่ามันเป็นธุรกิจการเมืองเนี่ยมันเติบโตได้

ทีนี้ถ้าเป็นอย่างที่ดรไตรลงว่าเนี่ย
มันจะทำยังไงจะแก้ปัญหากันยังไง
มันมีข้อเสนอแนะด้วยนะดรไตรรงค์เนี่ย
ข้อเสนอแนะของดรไตรลงก็คือ
คงถึงเวลาที่รัฐบาลต้องหน่วยงานตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจ
แต่ว่าเป็นหน่วยงานที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ดี
ซึ่งมีอยู่มากเช่นตำรวจสันติบาล
เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของทหารของสมช และปปส.
เพียงแต่ว่าคนที่จะเอามาเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย
มันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าเจอต่อแล้วไม่ถอย
ไม่ว่าตอนนั้นจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่ถอย
อยากได้คนที่มีอุดมการรักชาติศาสตร์กษัตริย์จริง

เพื่อสืบให้รู้ว่ามีตัวใหญ่ในหมู่ค่าราชการคนไหนบ้าง
ที่หากินกับของผิดกฎหมาย ที่ทำลายชาติ อยู่ทุกวี่ทุกวันในขณะนี้
แล้วลากไส้มันออกมา โยงไปถึงระดับนักการเมือง
ไม่ว่าระดับไหน ก็จะไม่มีวันถอย ไม่ยอมก้มหัวให้มัน
ทุกสถาบันทางราชการของชาติต้องสนับสนุนการทำงานขององค์กรนี้
อย่างจริงจังจึงจะได้ผล
นี่ ผมคิดว่าข้อเสนอนี้ น่าฟังครับ
ข้อเสนอนี้ควรจะได้รับการตอบสนองจากพลเอกประยุทธ์

เพราะว่าถ้าไม่มีหน่วยงานที่จะรับผิดชอบหลักแบบนี้
แล้วไม่มีผู้นำองค์กรที่จะเอาจริงเอาจังแบบนี้

ท่านประชุมวันนี้ก็มีมาตรการ

คนที่รับหน้าที่ไปปฏิบัติก็คนเก่า

ต้องเอาอย่างที่ดรไตรลงว่า
คือต้องตั้งองค์กรขึ้นมาประเภทที่ว่า

แล้วต้องได้ผู้นำองค์กรที่ประเภท
ต่อใหญ่แค่ไหนก็พร้อมจะชนต่อ

ต้องได้รับการสนับสนุน
ไม่งั้นคนแบบนี้ก็อยู่ไม่ได้

เจอต่อแข็งก็อยู่ไม่ได้

ผลเอกประยุทธ์กลับมารอบนี้เนี่ย

ว่าจะเป็นนายกต่อได้อีกสองปีไหม
แต่กลับมารอบนี้เนี่ย

อย่างจริงจังเอาจริงเอาจัง

คร์ใครฟังใครมาก
เพราะว่ามาถึงมวยยกสุดท้ายแล้ว

อีกไม่กี่เดือนก็จะพ้นหน้าที่

ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย
คนจะมีความหวังมากกว่า

แล้วทุกอย่างมันก็ทำอะไรไม่ได้

เอาแค่เรื่องแก้สวย
วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งตำรวจ

ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุกยาเสพติด

ไม่งั้นแล้วไม่ทำอย่างนี้
แก้ไม่ได้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ